สำหรับความเป็นห่วงเรื่องของการขับรถขับรา

เป็นลมชักเป็นลมบ้าหมูและขับรถ
เป็นโรคประจำตัวต่างและขับรถนะฮะ
ทีนี้หลังจากวันนี้เป็นต้นไป
ผู้ที่จะยื่นขอทำใบขับขี่
จะต้องใช้ใบรับรองแพทย์รูปแบบใหม่
ที่แพทยศภากำหนดขึ้นด้วย
เพราะว่าจะครอบคลุมเรื่องของโรคต่างหลายอย่าง
ดังนั้นติดตามรายละเอียดจากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ

ที่จะใช้ในการทำใบขับขี่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้

คือส่วนที่ หนึ่ง ผู้ขอรับใบรับรองสุขภาพ
กรอกประวัติโรคประจำตัว ประวัติอุบัติเหตุ

ประวัติเคยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตามความจริง
และส่วนที่แพทย์ต้องรับรองผู้ขอรับบริการตรวจสุขภาพ
ผู้ที่เข้ามาทำใบอนุญาตขับขี่หลายราย

ในการขอใบอนุญาตขับขี่หรือต่ออายุใบขับขี่
ทำให้การเดินทางมาทำใบอนุญาตขับขี่
มีเอกสารที่เป็นใบรับรองแพทย์แบบใหม่
ต่อพนักงานกรมการขนส่งทางบก
เราไปทางคลินิกแล้วก็จะมีการให้ข้อมูลนะครับ
เป็นข้อมูลเกี่ยวกับพวกโรคต่างว่าเรามีไหม

หรือว่าเราเคยเป็นโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่า

เราจะเอาใบรับรองแพทย์ไปใช้ทำอะไรมั่ง

แต่ว่าการสอบถามเนี่ยถ้าเป็นใบยาว
มันจะสอบถามเกี่ยวกับพวกโลกเยอะขึ้น
ว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรมั่ง
หรือว่าเป็นโรคแบบ

แต่ถ้าเป็นใบสั้นมันจะไม่เยอะเท่าใบยาว
ก็มีครับมีถามถึงโรคประจำตัว
ส่วนตัวก็ไม่มีโรคประจำตัว

ใบรับรองแพทย์ที่ใช้ในการยื่นคำขอรับ
ใบอนุญาตขับรถหรือใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ
เป็นไปตามแบบที่แพทยสภารับรอง สองพันห้า
ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศเท่านั้น
เพื่อให้การตรวจสอบลักษณะต้องห้าม

และใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยผู้ที่ยื่นขอต้องไม่เป็นโรคต้องห้ามทั้งห้าโรค
ได้แก่โรคเท้าช้าง วรรณโรค โรคเรื้อน พิษสุราเรื้อรัง
และโรคติดยาเสพติดให้โทษ

อย่างเช่นโรคลมชักโรคความดันโลหิตสูง
แม้กฎหมายจะยังไม่กำหนดให้เป็นโรคต้องห้ามที่เป็นอุปสรรคต่อการขับรถ
แต่หากได้รับใบอนุญาตขับรถไปแล้ว
อาการของโรคกำเริบขณะขับรถจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุ
ก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรง
มีการพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับรถได้
เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนส่วนรวม
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน